ไอ้ตัวนี้มันหิวจัดแล้วยังกินไม่อิ่ม
แล้วประกอบกับได้กลิ่นไก่ต้มร้านข้าวมันไก่เนี่ยหอมมั้งครับ
ในขณะนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปติดตามภารกิจ
ในการจับกลุ่มตัวสัตว์เลื้อยคานที่มีลักษณะคล้ายกับจราเข้
หลังเข้าไปก่อเหตุพยายามจะบุกเข้าไปกินข้าวมันไก่
ภายในร้านแห่งหนึ่งบริเวณตลาดสัตหีบ

ใหญ่ไหมเนี่ย

ไปแล้วก็รายงานไปถ้าพี่ทำงานแบบนี้ผมจะตกงานนะครับ
พี่รายงานข่าวดีมากฮะนี่คือ

มันกินไปหรือยังนะทำไมตัวใหญ่
กินหมาไปตัวหนึ่งแล้วเบิร์ตจะเล่าให้ฟัง
นี่แหละครับเจ้าของร้านข้าวมันไก่คือคุณแพทองบอก
โอ้โหกู้ภัยมาจับหน่อยนะไอ้ตัวเงินตัวทองมันยาวเกือบสามเมตรน่ะ
คือคุณผู้ชมเป็นอย่างนี้ตัวเงินตัวทองตัวนี้นะ
มันจะไปกินลูกหมาจรจัดห้าตัวนะครับ
แล้วมันกินไปแล้วตัวหนึ่งแต่มีชาวบ้านไปช่วย อีก สี่ตัวไว้ได้ โอ้นี่ ไง
นี่ไอ้นี่คือแม่รอดชีวิตนะครับ

ไอ้ตัวเงินตัวทองนี้มันดุจริงผมใช้เวลาตั้งยี่สิบนาทีกว่า
กว่าจะจับมันได้ลองไปดูหน่อยฮะ

นี่นะครับได้ยินเสียงของตัวเงินตัวทองไหมครับมันขู่มากนะฮะ
เนื่องจากว่าได้ไปกินหมากินมาอารวาสเพื่อจะกินลูกหมานะครับ
เดี๋ยวเถอะนะเดี๋ยวเถอะนะไปอยู่ในธรรมชาตินะลูกนะ

โอ้ยกู

คุณวรพรไม่ออกไม่ไป
ตอนมันเอาขาหน้ามันดึงประตูไว้
ตัวใหญ่มากจริง นี่ยังกับไดโนเสาร์ ใหญ่มาก
มีลูกหมาอยู่ในท้องมันตัวนึงแล้วอะ
โอ้โหเนี่ยครับเอาพี่ถ้าไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในข่าวบอกแบบนั้นนะ
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติก็ไปไกลหน่อยก็แล้วกันตัวใหญ่เหลือเกิน
โอ้โหนี่ค่ะ ถูกพันธนาการเรียบร้อยแล้วก็ช่างไปเข้าร้านข้าวมันไก่ด้วยนะคะ